มาที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าอัปเดตคนบันเทิงบ้าง
มีหลากหลายคนมากเลยนะคะเริ่มที่ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา
คุณแอนซีเรียมบอกเลยว่าโหคนนี้ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
ทั้งละครเอ่ยงานโชว์ตัวเอ่ยแน่นเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะ
มีละครให้ชมแบบจุใจมีใครบ้างไปดูกันจ้ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่รับงานละครนาน
พอถึงช่วงรับละครทีเนี่ยโอ้โหพี่แอนเหมือนพี่แอนเก็บกฎอะ
ฉันจะรับช่องนั้นฉันจะรับบทนี้รับไปหมดเลยค่ะ
ก็เลยจัดหนักจัดเต็มจบเรื่องนี้ก็รับเรื่องใหม่ทันที
เรียกว่ามีผลงานให้ได้เห็นหน้าจอกันตลอดเลย
ฮอตแบบนี้คุณผู้ชมพี่แอนเนี่ยก็อัปเดต
ในงานบวงสรวงละครล่าสุดนะเตรียมพักงานละครแล้วนะจ๊ะเอ้าเพราะว่าช่วงก่อน
หน้านี้รับงานเหมือนร้อนเงินเหมือนติดหนี้อะเออช่วงนี้ก็เลยขอพักนิดนึงก็แล้วกัน ส่วนงานแสดงเรื่องล่าสุดที่ลูกสาวน้องนนนี่ หลายคนคงเห็นภาพกันแล้วนี่ นี่น้อง นนนี่มาร่วมแสดงด้วยค่ะ อืมอืม อ๋อๆ
แอนก็บอกว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะ
แต่ใครที่อยากเห็นแม่ลูกร่วมงานกันครั้งต่อไป

เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวไปทำงานประจำที่เชียงใหม่แล้วค่ะ
เป็นพนักงานประจำนะคะว่างั้นเถอะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แอนอัปเดตนิดนึงค่ะ
น้องนนนี่ใช่ไหมคะก็ได้มีโอกาสมาเล่นตอนช่วงช่วงนั้น
เรื่องชายแพทย์เพราะว่าชายแพทย์ก็ก็ถ่ายเสร็จไปแล้วก็แบบยัง
ช่วงเวลา on air มันก็ late มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบ
จะมาออนแอร์ตอนนี้น้องก็ดีใจค่ะน้องเขาก็ตื่นเต้น
เป็นประสบการณ์ชีวิตแต่ว่าก็เขาก็ไป พอดีได้งาน
พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทำงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
งานประจำน้องก็มาเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีเป็น
ประสบการณ์ชีวิตอันมองว่าเพราะว่าแต่ละช่วงวัยของอายุ
อย่างเงี้ยค่ะเรามีประสบการณ์เก็บเกี่ยวไว้อย่างเงี้ย
มันก็ดีค่ะ แต่พี่แอนสวยมาก สวยมากเลยนะคะอะมากันที่
คนนี้บอกเลยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ละครรุมเลยรุมถึงเลย
ก็ว่าได้ ฮอตจริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ฮอตจริง
หนุ่มคนนี้ร่วมงานบวงสวงเปิดกล้องละครสองเรื่อง
ในฐานะนักแสดงนำค่ะเมื่อโดนถามว่าขึ้นแท่นลูกรักช่องอีกคนนึงหรือเปล่า
หนุ่มพีคก็น้อมรับด้วยความยินดีนะคะ
พร้อมกับบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะครับ
แล้วก็ขอลุยงานแบบเต็มที่เลย
จากปีที่แล้วค่ะป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย

เวลาคนป่วยเนี่ยจิตใจมันก็จะห่อเหี่ยวเนอะ
แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็แข็งแรงเรียบร้อย
แบ่งเวลาไปดูแลสุขภาพบ้างแล้วก็ทำงานด้วยบาลานซ์เนาะ

หลังจากปีที่แล้วที่พีคป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เหมือนเต้นมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่
พัฒนาร่างกายให้มันดีขึ้นให้มันเฟิร์มขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เลี้ยงก็จะมีซีนบู๊ซึ่งก็ก่อนก่อนหน้าแม่เลี้ยงก็จะมีเรื่องดุดอับสร

ไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ลำไส้อักเสบก่อนครับ

หล่ออะเคลิ้ม จริงเคลิ้มมากเลย

มาอีกหนึ่งหล่อละกันปิดท้ายที่หนึ่งหนุ่มหน้าสายคนนี้ค่ะ

ดาราสาวที่หนุ่มตีเนี่ยปลื้มสุดเป็นการส่วนตัวคุณผู้ชม
แล้วคือช่วงนี้แม่แอฟเขาก็มีประเด็นกับหนุ่มนะ
ทั้งหนุ่มนนกุลไหนจะคุณทิมพิธา
ว่าที่นายกรัฐมนตรีงานนี้หนุ่มตีประกาศเลย
เชียร์ใครก็ได้ที่ทำให้พี่แอฟนั้นมีความสุขค่ะ
ติดตามด้วยความรักแล้วก็ชื่นชมพี่แอฟเหมือนเดิมครับ
เป็นกำลังใจเล็กที่คอยแบบซัพพอร์ตพี่แอฟอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับ
เพราะว่าก็เห็นเขามีข่าวกับหลายคน
ก็รู้สึกเห็นพี่แอฟมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับ
มีจังหวะให้หยอดให้แซวทุกโอกาสตีไม่เคยพลาดครับตีไม่เคยพลาดครับ
เป็นไงคือส่วนตัวก็ชอบแม่แอฟแต่ถ้าเกิดว่าแม่แอฟเนี่ยไปชอบใครจริงจังเนี่ย
ตีทีม support ยินดี ยินดีนะครับนะคะน่ารักดีเหมือนกัน